แล้วหน้าเนี่ยคืออยากดันคิ้วนิดนึง

ไอ้ที่ทายมาเมื่อกี้ยกเลิกกัน

ฟ้าดินเขาเห็นมาให้เองเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่า

ไอ้ที่ทายมานี้ยกเลิกกัน

ดวงของเขาไม่ควรทำศัยกรรมใช่ไหมฮะ

ในการที่คิดจะโต้แย้งกับสิ่งต่าง

แต่ก็รักความสบายในทางอารมณ์บางครั้งก็ง่วงแล้วนอน
อาจารย์แสดงว่าบางคนอย่างอะอย่างพุทธเอยอย่างปุ๊กโกะเวลาทำออกมาปุ๊บแล้วดวงมันพุ่งแบบสุดๆ อันนั้นก็เขาเหมาะที่จะ

โซเชียลเพราะโซเชียลมาแรงมากเราเลยรู้สึกว่าการตลาดที่
เพราะทุกวันนี้คนดูโทรศัพท์เยอะมาก

ลาหูคือเรื่องเทคโนโลยี
เพราะฉะนั้นโลกตั้งแต่มุติยูย้ายมันดึงลาหูไปด้วยดึงให้ไปข้างหน้าคืออะไร
ดวงนี้เหมาะที่สุดเลยเพราะเป็นดวงชะตาจับเสือมือเปล่า
เป็นดวงชะตาจับเสือมือเปล่า เพราะอะไรเปล่า ไม่เอากีบฉันขึ้นมาเอากีบ
เรามาถ่ายทำแล้วก็ขึ้นแล้วก็ใช้กระแสที่เรามีอยู่
ว่าสิ่งที่เขาคิดคือ จะสำเร็จมากเลย

จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนที่คนลุกขึ้นมาทำสนามพระ
จากสนามท่าพระจันทร์มาสู่ยวมเล็ตแล้วทุกอย่างซื้อขาย
จะพูดให้ฟังอย่างหนึ่ง กรรมะเป็นเป็นอลิเนี่ยแปลว่าอะไร
แปลว่าตัวของแจ๊คอย่าทำคนเดียวทำพยายามดึงบอสมดดำเข้า
ไม่ได้เป็นบอสมันค่ะ มีหุ้นส่วนมามีหุ้นส่วนแล้วเรียกบอสเลย

อย่างนี้พี่วูดดี้จะอยู่กับเรานานไหมครับ ถ้า
คุณถามหมายถึงว่าเขาจะตายเหรอ?
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่กับผมเนี่ยนานไหม

จ้างไม่ได้แจ้งว่าพี่วิริยะตายมา
ไม่ใช่วันต่อจากนี้ไปนี่มดดำก็จะเป็นคนเฉาเข้าใจไหม
มันจะเฉามันก็ต้องมีคนรุ่นนี้มาปลุกกระตุ้น

เพราะฉะนั้นจงเป็นข้อต่อตรงนี้ให้ได้
แล้วไปได้นี่คือสิ่งที่อาจารย์มองเห็น

ข้อควรระวังที่ช่วงเร็วนี้ควรระวังอะไรบ้างครับ อืม

อาจารย์จะฝากนะข้อที่ต้องระวังในนี้มีสองเรื่อง

เป็นคนที่แบบคิดว่าเดี๋ยวก็หายเองได้

แต่เมื่อไหร่ก็ตามทีตัวอาจารย์เองไปหาหมอ

ครับได้ครับผมจะปฏิบัติครับ

จำไว้นะมันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวันหนึ่ง

เริ่มซ่อมร่างกาย และที่สำคัญคือ

นิดและอยู่ในตำแหน่งเป็น

คือบางทีจะไม่ทำงานด้วย

บำบัดความใคร่ความต้องการ ไม่ work
ไม่เวิร์คแล้วข้อต่อมาเรื่อง

ไม่ใช่แค่คนรักหุ้นส่วนด้วยนะ

ความรักเพราะรักแล้ววางใจ

รักกว่าตัวเราพัง

อาจารย์เจ้าวรนิรันดิ์สองหุ้นส่วนธุรกิจ

วันหนึ่งพัง อืมจริง
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่สุด เลย หรือว่าใจปาก

พยายามเรียนรู้เรื่องบัญชีการตรวจสอบ

เหนื่อยยากหน่อยเรียนรู้ในวันเริ่มต้นที่จะเติบโต
เพราะดวงนี้วันหนึ่งรวยมากหาเงินได้หลายพันล้าน

พยายามหาคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่
เป็นเสาหลักเราก่อน

อย่าทำคนเดียว คือสมมุติเราเห็นโอกาสนี้
แล้วไปเสนอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เออเอาด้วย

อย่ากลัวการต้องแบ่งปันผลประโยชน์ให้ผู้ใหญ่

อย่ากลัวเพราะอะไรป่ะผู้ใหญ่ยังไงเขา

คาลิสมาบารมีเนี่ยมันไม่ใช่สร้างแค่วันสองวัน

คือต้องบอกนะว่าสิ่งที่วันนี้
ได้เลยจริงคือหนึ่งความที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
แต่สิ่งสำคัญคุณเชื่อไหมครับวันนี้ที่เราได้คือหนึ่ง
การให้เป็นผู้ให้
ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณได้มาแล้วคุณรับไว้อย่างเดียว

เพราะฉะนั้นเราแบ่งปันในการให้ครับ

วันนี้ที่มาเนี่ย บางครั้งนี่

บางครั้งไม่อยากจะว่านะ

จริงชีวิตคนเราอะมันไม่มีบทสรุปนะคะ
จนกว่าเราจะจบชีวิตหรือหมดลมหาย

ของชีวิตเขาก็ได้ ในวัยเด็ก ค่ะ
อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาไม่สามารถที่จะที่จะเลือกได้ว่าเขาจะไปทางไหน

แล้ววันนี้ชีวิตเขาอยู่ในจุดที่เลือก

เลือกที่จะไปบวชแล้วเลือกที่จะกลับมาทำงาน

แต่ก็จะเป็นคนของพวกเราตลอดไป
บางทีครับเราไม่ต้องไปเครียดกับ

แต่บางทีวันนี้แขกรับเชิญของเราวันนี้เราทำให้เห็นว่า

บางทีนะไอ้สิ่งที่เครียดอยู่อาจจะฆ่าตัวเราแต่
สิ่งที่เราชิวที่สุด อาจจะทำให้เราชีวิตดี

อยู่ในความทรงจำของคนตั้งแต่ปี
สี่สิบ กลางๆนะครับ

แล้วตามดวงเนี่ยจะต้องเป็นคนประวัติศาสตร์

เป็นคนแห่งความสำเร็จที่มีความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นผมแค่เป็นผู้ทาย
การทายให้กับคนเกิดราศีธนูอย่างนี้ มดดำก็ราศีธนู จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนนะ
แต่อันนี้จุดเปลี่ยนรอบที่เท่าไหร่ก็เป็นรอบหนึ่งของมดดำแต่จุดเปลี่ยนของ
แจ็คแฟนฉันเนี่ย จะเป็นอีกรอบหนึ่งโดยเพราะอายุหลัง สามสิบ เพราะฉะนั้นแปลว่าจากนี้เขากำลังทำในสิ่งที่ลงตัวครับคือไปบวช บวชในความหมายเนี่ยก็คือได้เรียนรู้ได้รู้จักสมาธิสงบมากขึ้นมี ก็เป็นอีกรอบ
จากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่จะเป็นข้อมูลของทุกคนเหมือนกันว่า
ใครอยู่ธนูนะ จากนี้เป็นต้นไปต้องตั้งสติให้ดีต้องมีสติ
เพราะสติจะทำให้เกิดปัญญาและนำพามาซึ่งความสำเร็จจากนี้เป็นต้นไปครับ
ขอบคุณดาวของเราค่ะน้องแจ็คแฟนฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวูดดี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ

พบกับรายการท็อกทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มตรงค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนนะ

คนนี้เขาซื้อกระเป๋าทีละร้อยยี่สิบล้านเท่านั้นเองค่ะ

เขาเป็นช่างผมที่กันไกลตัดผมของเขาอันละหลายแสนบาทครับ
ต้องแต่งตัวเท่าไหร่ถึงออกจากบ้านได้

เสื้อผ้าชุดหนึ่งไม่รวมเครื่องเพชรไม่รวมนาฬิกาไม่รวมกระเป๋า

ถ้าไม่ถึงล้านไม่ออกจากบ้าน
มันเกินเกินทุกวันนะครับ
พี่ม้าเป็นคนที่มีแอร์เมสเยอะที่สุดในประเทศไทย
ซื้อกระเป๋าแอร์เมสอย่างเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท

จริงไหมว่าถ้ารันเวย์เดินปุ๊บพี่ชอบตัวนี้

ใช่ก็โดยส่วนมากโทรหามาร์คเลย
เสื้อ แพงสุดของพี่เคยซื้อแพงสุดตัวละเท่าไหร่ อ๋อเออเป็นวิธีหกเจ็
แสน
อย่างเดียวนะฮะไปเป็นสิบล้านเลยเหรอพี่ จริง
ณวันนี้น่าจะเกินหลักยี่สิบล้านอะไร

เป็นคนสามารถสื่อจิตให้กับสิ่งเล่นลับลึกลับ
จริงฮะคือพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเขาเป็นเหมือนพญานาคกับชาติมาเกิดอย่างนี้เหรอฮะ